เด็กไทยชนะทั้งหมดโดยชายคู่ครับพีรพัฒน์ เด็ดทองหลาง
แชมป์ชายคู่ที่ฮ่องกงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

ชนะจะลงแข่งในรอบก่อนรองชนะเลิศครับ